ไปต่อกันที่การแข่งขันฟุตซอลคนหูหนวกชิงแชมป์โลกครับ

แต่สุดท้ายต้านทานความแข็งแกร่งของอีรานไม่ไหว

นัดชิงชนะเลิศที่อาคารนิมิบุตร
ทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยในชุดสีแดงนะครับ

เกมในครึ่งแรกครับอิราณนั้นเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนห่างเลยทีเดียวครับ
ประตูต่อสามจากมอสตาฟายิงคนเดียวสี่ประตู
นาทีที่ห้า หก สิบ และสิบแปดนะครับ
จากนั้นได้ประตูจากอาลิควานอาบัดบานนาทีที่ สี่ และมาซาเฮอร์ซิโบนีนาทีที่ สิบสาม กับ
ครับส่วนไทยได้ประตูจากอโนไทยสาธิยมาศนาทีที่ ห้า และจำรงโพนานาทีที่ เก้า กับ สิบสี่ นะครับ
ไทยก็สู้เต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังนะครับ
ไม่มีทางเลือกครับไทยบุกแหลกแต่ว่ามาโดนทีเด็ดในช่วงของการสวนกลับของอิรัก
ขอไปครับจากของอิหร่านนี่แหละครับจากมาเซเฮอร์ซิโบนี่นาทีที่ สามสิบแปด ครับ
นั่นทำให้จบเกมไทยแพ้อีรานไปสามประตูต่อแปดนะครับ
ก็คว้ารองแชมป์ไปครองแล้วก็เป็นรองแชมป์สมัยที่สองหลังจากเคยทำได้ในปี สองพันเจ็ด ครับ
สำหรับพิธีปิดนะครับก็ได้รับเกียรติจากนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยนักเตะไทยนะครับ
ก็สามารถคว้ารางวัลประจำทวนาเมนต์มาครองได้ถึงสองรางวัลก็คือ
นัทวุฒิหาบุญมีได้รับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะครับ
และนเรศนุ่มพักดีคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมไปครองครับ
หลังจบเกมกับโค้ชวิสานไหมวิจิตรซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน
และนเรศนุ่มพักดีนักเตะยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ